ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ชัย นามสกุลเสี่ยงหลิว
ชื่อเล่นชื่อวิมครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี

ผมกำลังเรียนอยู่ที่นี่ครับ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ผมเรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาศิลปะการแสดงประยุกต์ครับ
ผมเรียนจบ สี่ ปีครับ แต่ผมยังรับปริญญาตรีไม่ได้
ก็เพราะว่าผมยังตกภาษาอังกฤษอยู่ครับ
ผมว่าผมก็แม่นศัพท์ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ
มะละกอ papaya กล้วย banana mango ก็มะม่วง
แต่ถ้าเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ mango water flower ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าผมตกได้ยังไง
ทุกวันเนี่ยจนแม่ผมละอาแล้วครับผมโทรไปหาแกทีไร

คุณพ่อคุณแม่ผมมีอาชีพค้าขายครับ
แม่ผมขายก๋วยเตี๋ยว ส่วนพ่อผมขายของตลาดนัดครับ
ผมตั้งใจว่าผมจะต้องเรียนจบให้ได้
เพื่อไม่ให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ครับ
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมถนัดและผมรักมากนั่นก็คือ

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ผมจะต้องไปคว้าเงินล้านจากรายการร้องได้ให้ล้าน
เพื่อเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่
และเป็นทุนการศึกษาในการดำรงชีวิตของผมต่อไป
คุณพ่อคุณแม่เตรียมเปิดกระเป๋ารอหน้าจอทีวี
ผมจะไปเอาเงินล้านมาให้แน่นอนครับ
กำลังอยู่ในวัยศึกษาหาความรู้ทีเดียวนะครับ
กับใครอะคุยเยอะคุยเยอะ
คุยเยอะคุยแยะ โอ้โหพูดเก่งมาก
เรียนมาทางด้านการแสดงเลย แสดงครับ
เอกวิชาอะไรครับ การการแสดงละครเวทีครับ
วิชาการละครเวทีโอ้โหละคร เวทีนี่ การ แสดงค่ะ
เรียกว่าเป็นศาสตร์พื้นฐานจริงนะ
เพราะว่าละครเวทีเนี่ยเป็นพื้นฐานของทั้งภาพยนตร์
ละครทีวีเลยถ้าใครผ่านละครเวทีมาได้เนี่ย
อันนี้ก็ต้องมีแสดงด้วยสิตอนเรียนแสดงให้ดูหน่อยสิ
เพิ่งทำทีสิทธิ์ไปเมื่อปีที่แล้ว ครับทำเรื่องอะไรครับ
เพราะรักช้ำจึงหม่ำผัวครับ
ซีนเด็ดของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนฮะ
เอากินสเต็กอยู่ป้ากินหน่อยสิเธอเธอเธอจะทำให้เธอ อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ใคร

เล็กของเสียง คุณพี่คะวันนี้เอาสเต็กปลามาให้นะกินเต็มที่เลยนะคะ ครับป้าบ อ่า

นะคะก้างกินก้างด้วยก้างอร่อย เออ คุณพี่คะคุณพี่เป็นอะไรคะเนี่ย คุณพี่ คุณพี่คะคุณพี่ คุณพี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคนจมน้ำต้องการการผายปอด
ไม่ใช่
คุณป่านุ่มมาเล่นอย่างนี้คอมเมนต์หน่อยเป็นไงฮะคอมเมนต์
โอ้โหแอคติ้งนี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนกับรุ่นพี่
รุ่นพี่เนี่ยก็เป็นพวก ครูพักรักจำแล้วก็เข้ามาในวงการเนี่ย
จะพัดจะผูเดินนั่งอยู่หน้าสยามบ้างแมวมองมาเห็นมาเรียกไปบ้าง พจน์อานนท์พจน์อาน
อะไรอย่างเงี้ยแต่รุ่นใหม่เนี่ยเขาเรียนเขาเรียนทางนี้มาโดยเฉพาะ
แต่เมื่อกี้ของวิมเนี่ยดูการเล่นละครแล้วเลิศจริง
แต่เห็นในวีทีอาร์บอกภาษาอังกฤษนี่ทำไมพูดผิดพูดถูก
เฮ้ยภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว
ไม่จบก็เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยคือเป็นไปแบบว่าอาศัยแบบเรียนในภาค วิชาในภาคเนี่ย

มีความเชี่ยวชาญช่ำชองในเพลงลูกทุ่งมากน้อยเพียงไร
ลูกทุ่งนี่คือผมฟังตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่แบบเบาะเลยครับ

ก็คือแบร์บอกก็สักสองถึงสามเดือนก็แบบ

วิทยุก็คือปิดเมื่อไหร่ก็จะงอแงร้องไห้
ตอนนี้เราก็มีเด็กหนุ่มอีกท่านหนึ่งนะครับมานั่งที่แทนของวิมแล้วนะครับนั่นก็
คือขอต้อนรับคุณหนุ่ยนะครับคุณหนุ่ย

มาเริ่มต้นกันที่เพลงที่หนึ่งกันเลยนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แค่ กันไปได้ ก็ไปทำให้น้องเขาเขว

ถูกเพราะว่าเรายังไม่ชินกันเพิ่งกับเพลงแรก

อันนี้คือแบบว่าสบายใจหรือว่าหนักใจหรือว่ายังไง
ก็คืออยู่ในเพลงที่ผมคิดว่า

น่าจะออกแต่ว่าไม่ได้ร้องแค่ผู้ชายคนเดียว

และสำหรับเพลงที่หนึ่งของทุกคนต้องเล่นแน่นอน

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้
ใจจังเลยคุณป่า

หนุ่มมีความมั่นใจ

ตกลงนะครับคุณวิมไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ

มูลค่า ห้าพัน บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สมาธิพร้อม
สมาธิพร้อม
อีก

ปีให้รอรอพี่นะแก้วตา จงรอไม่นาน

ดังคำขอร้อง

พี่ไม่ปองแม่เนื้อทอง
คนงาม อีกไม่กี่ปี
หวังว่าคนดีคงรอไว้
ถนอมความรักพี่เอาไว้
ถนอมดวงใจอย่าให้บอบช้ำ
โปรดจงเชื่อใจรับปากเธอไว้
ทุกถ้อยคำท่องคำรักทุกเช้าค่ำ
ย้ำเตือนประจำทุกทุกนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับจะนอนครั้งใด
ยังส่งใจ ไปหา ทุกที่
รักเธอไม่คลาย
สุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีไม่เคยจางหาย ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแรกของคุณวิมนะฮะเป็นไงครับ มีเนื้อของผู้หญิงหลุดมาไหมมีไหมมีไหมไม่มีนะ ไม่มี มีหรือเปล่าไม่รู้ตอนแรกนะคะ
แม่แก่ที่ดูทีวีอยู่ทางบ้านนั่งอยู่ไกลเลย

หล่อเหลือเกินร้องเพราะด้วยอะฟังเพลิน

พี่ขอชื่นชมน้องวิมนะคะคืออะไร
เป็นเด็กยุคใหม่ที่แบบร้องเพลงลูกทุ่งได้ละมุนมาก

ถามความเห็นคอลูกทุ่งทางด้านล่างกันบ้างนะฮะ
คุณหนุ่ยนี่หน้าไทยไทยเลยคุณหนุ่ย

ไงครับคิดว่าคุณวิมเขาร้องถูกหมดไหมครับ

จะหอมแก้มน้องให้สาสมหรือแก้มนวลให้สาสม

จะหอมแก้มน้องหรือแก้มนวล

เป็นไงคะวาวนั่งกันมาตั้งนานแล้วคุณเพื่อนเป็นไงมั่ง

เพราะเนอะ ถูกไหมร้องถูกไหมคะ เพราะค่ะ

รู้เนื้อผู้ชายค่ะ

แต่ว่าเขาร้องมาไม่ใช่เนื้อผู้หญิงแน่

อืม อืม โดนใจ
อยากมอบพวงมาลัยรถไถให้เลยใช่ไหม

พี่เขาเป็นได้เหมือนมาก สุดยอด เออ เอาเหรอพี่ เสียงก็ได้เสียงก็ได้เสียงจริงๆนะไม่ได้หนีบนะเสียงจริงๆคนเราจะหนีบได้ขนาดนี้เหรอเสียง หลังจากที่ฟังมาก็คือว่าร้องถูกแน่นอน มาดู

นะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาท

คุณวิ
ร้อง

ให้ล้าน